ร้องได้ให้ล้าน
เจ้าสีนานวลของอ้าย
คันบ่ลืมไหลฮักและถ้อยคำ
อยากให้กลับลำคืนทุ่ง หนองห

ง เอาละครับ แหม เสียงกรี๊ดนี่ไม่ส่างซาจริงๆนะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ
ก็ต้องบอกว่าแหมคุณลำเพลินนี่ร้องเพลงได้ภัยร้อมาก
คือชอบร้องเพลงประมาณสไตล์นี้ใช่ครับ
อย่างนี้เลยนะผมว่ามันเข้ากับน้ำเสียงของคุณลำเพลิน
อยากให้ทำได้ตามเป้าจริงนะคะ
แล้วเพลงนี้ก็มีคุณค่าสำหรับพระสงฆ์มาก
แล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจของลำเพลินด้วย
ร้องไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเป็นเพลงที่เคยร้องมาก่อนซึ่งนานมาแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ร้องมานานมากแต่ก็ร้องได้เหมือนร้องทุกวันเลยนะฮะ
ร้องเพราะจริงนะครับก็ขอให้เนื้อถูกต้องทั้งหมดด้วยนะครับ
เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
คุณลำเพลินวงศกรร้องจบไปแล้วครับ
แล้วคุณลำเพลินร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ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
เพลงที่สามนะครับ มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณลำเพลินร้อง

องได้ให้ล้าน ร้องได้
มาแล้วค่ะ เงินแห่งการทำทุนค่ะสำเร็จค่ะ

ร้องได้แบบนี้รับเลยค่ะสี่หมื่น สี่หมื่นบาท

ที่จะเป็นของป้าสงของเรานะครับ
นักสู้ชีวิตในวันนี้จากบทเพลงของคุณมนแคนแก่นคูณนะครับ

ประสงค์เพลงก็เพราะเนอะ

จับใจ สี่หมื่นแล้วนะคะ

ไม่ได้ดีใจอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้วป้าสง
ก็ตั้งแต่น้องเข้ามาอยู่นะคะ
แต่ถามว่าเป็นภาระไหมไม่ได้เป็นภาระเลย
เป๊กไม่เห็นความเป็นภาระในนั้นเลย
เป๊กเห็นความทุ่มเทคือเดิมทีเนี่ย
น้องเดินไม่ได้แต่ดูในภาพชีวิต
ประสงค์หาวิธีจัดการให้น้องเดินจนได้

แต่ต้องเดินทางจากกรุงเทพ
ไปที่พิจิตรไปที่บ้านเขา
คือตอนนั้นเขายังไม่ให้ย้ายสิทธิ์มา

ค่าเดินทางไปกลับสองวัน
ค่าเดินทางก็ประมาณ สองพัน
แล้วแต่ละครั้งคือมันหนักสำหรับเรา

ก็เลยขอใช้สิทธิ์คือย้ายสิทธิ์มาอยู่กรุงเทพ
แล้วเวลารับน้องเข้ามาแล้วทำอะไรบ้างคะ

เขาจะได้ยืนเองและช่วยเหลือตัวเองได้
คือพาไปทำกายภาพใช่ไหมคะที่โรงพยาบาล
คุณหมอบอกว่าให้น้องขึ้นบันได
แล้วก็ฝึกให้น้องเดินมาก ครับ
เราไม่มีบันไดเราทำยังไง

แล้วเขาจะเป็นทางเหมือนเขาเรียกว่าไหลทาง

ตอนเย็นเราก็จูงแขนน้องรถไม่ค่อยมี

แล้วก็ลงลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างนี้ค่ะ

ประสงค์เป๊กถามหน่อยว่าทุ่มเทพลังทั้งหมดไปเนี่ย
ความหวังสูงที่สุดเลยในตัวของเด็กคนนี้
หวังให้เขาทำอะไรได้แค่ไหน
แค่หิวข้าวกินข้าว
ปวดท้องเข้าห้องน้ำ อาบน้ำเอง
คือดูแลชีวิตประจำวันตัวเองให้ได้มากที่สุด

แค่นั้นป้าก็ดีใจที่สุด

เขาเกิดมาเขาขาดความรัก
พ่อเขาก็เหมือนรักก็เหมือนไม่รัก
แม่เขารักก็เหมือนไม่รักคือไม่มีใครดูแลเลย
บางครั้งเราก็ท้อนะคะ

ให้พ่อมาหาบ้างให้แม่มาหาบ้าง
พอน้องเขารู้ว่าคือเห็นผู้ชาย
ผู้ชายตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาจะเรียกฮ่อฮ่อตอนนี้น้องกำลังฝึกพูดคือเรียกได
พ่อพ่ออย่างนี้
ประสงค์ค่ะถ้าลูกชายดูอยู่อยากจะบอกอะไรลูกชายคะ

คือทุกวันนี้น้องเหมือนน้องรออยู่
น้องเขาพอที่จะรู้เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันมา
ตอนที่เขาเลิกกับแฟนเข้าไปกับแม่น้อง
ประมาณห้าปีคือเขาจะอยู่กับน้องตลอด
เช้ามาเขาก็ไปทำงานเย็นมาเขาก็กลับมาหาน้อง
ก็อาบน้ำกินข้าวพากันนอน
แต่ณปัจจุบันนี้คือเขาแต่งงานใหม่
ไม่มีเงินไม่เป็นไรมาไม่ได้ไม่เป็นไร
ขอให้โทรมาคือขอแค่นั้น
คืออยากให้เขารู้ว่าเขายังมีพ่ออยู่นะค่ะ
อย่างน้อยความรู้สึกของเขาเขาอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลย
แต่ถ้าเกิดเขามีแรงบันดาลใจหรือว่ากระตุ้นเขาอาจจะดีขึ้น
น้องจะดีขึ้นกว่านี้ถ้าได้พบคุณพ่อบ้าง
นี่คือข้อความที่ฝากส่งถึงลูกชายนะคะ
ทีนี้ลำเพลินคุณป้าก็ไม่ได้มีความสุขมานานในการใช้ชีวิต
แต่วันนี้ ลำเพลินได้ทำให้คุณป้ามีความสุขใจชื้นหมดภาระหนี้สิน
ลำเพลินมีอะไรอยากจะบอกคุณป้ามั่ง
ดีใจนะครับผมที่ได้มอบความสุขให้กับป้า
แล้วก็ดีใจกับครอบครัวป้าด้วยที่ป้าจะได้อย่างน้อยเสียงเพลงของผมมันก็ทำให้ป้ายิ้มได้
และแน่นอนค่ะในเมื่อได้คุยกันได้สร้างแรงบันดาลใจให้ซึ่งกันและกันได้เป็นกำลังใจให้กันและกันแล้ว

รอบนี้คุณป่าค่ะตัวเงินเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ
โอ้โหนะฮะ แข่งไปแล้วนะฮะเรียบร้อยไปแล้วสามเพลงนะครับรับไปแล้วสี่หมื่นบาทใช้ตัวช่วยไปแล้วหนึ่งตัวเพลงต่อไปนี้เป็นเพลงที่สี่นะครับมูลค่า หกหมื่น บาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ

บ

ผมเคยฟังแต่ว่าผมไม่เคยร้องเลยครับ

ที่ที่นานมากครับเพลงนี้
เป็นเพลงของพี่พีเสดิร์ด ค่ะ

น่าจะชื่อว่า รักคนโทรมาจังเลย

แต่ว่าปัญหาของเรานะตอนนี้ค่ะ

ก็ยังมีตัวช่วยที่ดีที่สุด

แต่ถ้าน้องเลือกจะเล่นแล้วเปิดแผ่นป้ายไม่เจอ

พอให้พระสงฆ์ไปใช้หนี้ได้เท่านั้น

ตอนนี้มาตัดสินใจกันก่อนนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาทนะครับ

ในเพลงนี้สู้หรือหยุดครับ

ตอนนี้เหลืออยู่ห้าแผ่นป้ายมีสิทธิ์เลือกได้
แผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

คือแผ่นที่หนึ่งนะครับ

เ

เอ่อลำเพลินครับ ร้องผิดได้หนึ่งคำพอไหมครับ

ถ้าไม่พอ ก็มีสิทธิ์เปิดได้อีกหนึ่งแผ่นนะครับ
ตัวช่วยเราเอามารวมกันได้ นะครับ
ตอนนี้เลือกไปแล้วคือแผ่นที่หนึ่งและแผ่นที่สามนะครับ
เพราะฉะนั้นแผ่นไหนดีครับ

สาธุ
เอาละครับตัวช่วยหมดแล้วนะครับ
และแผ่นสุดท้ายนะครับแผ่นที่สี่ก็คือ
อ

เพราะฉะนั้นคุณลำเพลินสามารถร้องเพลงเก่งของตัวเองโดยสามารถร้องผิดได้หนึ่งคำด้วย

เพลงเก่งที่ให้ไว้กับทางรายการคือเพลงอะไรครับ

เย้

อะไรเขายังไม่ได้ประกาศว่าร้องได้เลย

ก็ขอให้ร้องให้ถูกทุกคำก็แล้วกันนะ
เพราะว่าศิลปินต้นฉบับเขาร้องไว้

หาป่ามากะฮอดป่าเฮา
บ่อยู่บ้าน
ห่อหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไปหน้าหัว
ขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกะเลยห่าง
เบิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องหึมหึมฝนกะตกหำ
หาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกคำเฮาเปียกหอนโมกหัว

ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต